อีกหนึ่งเรื่องที่แบบว่าน่ารักน่าลุ้นอยากจะให้ดูกัน
สัตว์แสนรู้ แน่นอนค่ะต้องบอกว่าเก๋ไก่น่ารักมากๆ เลยนะคะครับ
กับการเป็นเด็กวัดของเจ้าสี่ขานี้นะคะน่ารักแค่ไหนเราไปดูกันหน่อย

คุณนิวนาวครับแน่ใจแหละครับนี่ว่านี่เด็กวัด
เด็กวัดไงนี่เดินตามพระบินทบาทยามเช้า
บอกเนี่ยนะเด็กวัดดิฉันคิดว่าเป็น

แบบนี้มันเขาเรียกว่าหมูวัด
ไม่ใช่หมูป่าแล้วใช่ไหมมาอยู่ในวัดก็เป็นหมูวัด

ถึงแม้จะเป็นหมูป่าย้ายเข้ามาอยู่ในวัดก็เลยเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นหมูวัดไปแล้วนะคะ
ตอนนี้เนี่ยหมูป่าตัวนี้อายุสี่เดือนชื่อน้องนำบุญค่ะ
เช้าแบบนี้ที่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็จะเห็นนะว่าพระกับน้องหมูป่าก็จะเดินมาบิณฑบาตด้วยกันทุกวันแบบนี้
แล้วก็ไม่ได้มาธรรมดาแต่งตัวเต็มยศนี่เครื่ององค์ทรงเครื่องต่างต่าง
เสื้อแว่นตาผ้าขาดผมจัดเต็มสุดนะคะ
เรียกว่าฉลาดแล้วก็เป็นมิตรกับผู้คนเหลือเกิน

เรียกว่าสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน
ได้ทำบุญใส่บาทสุขใจแล้ว
ได้เห็นน้องนำบุญมามีความสุขยิ่งขึ้นไปอีก